คุณผู้ชมค่ะจากแรงงานสู้ชีวิตน้องเบียร์พร้อมพงกันไปแล้ว
ตอนนี้เราก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนกัน
มันจะวาเลนไทยแล้ว
มือยังว่างไม่มีคนกุมกันอยู่เลยนะคะ
เริ่มกันที่แคปชั่นเผ็ดร้อนกันบ้างดีกว่านะคะ
สาวสวยคนโสดอยู่ในโหมดลูกหนึ่งแม่แอฟทักษะออน
พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตรองของเรา
ใครว่าวาเลนไทยนี้คนโสดจะเหงาพลอย

ขอนำทีมประกาศให้โลกรู้ไปเลยว่าวาเลนไทยก็เป็นแค่วันวันหนึ่งเท่านั้น

แอฟก็เลยจัดแคปชั่นนี้มาต้อนรับวันวาเลนไทย
วาเลนไทยถ้าคุณยังไม่มีใคร
โปรดจงรู้ไว้คุณยังมีงาน ขิงกันแล้วหนึ่งนะฮะ
แคปชั่นแล้วอุ๊ยเหมือนแม่แอปต้องการจะบอกว่าสาวไม่มีผู้ชายได้นะ
แต่ว่าไม่มีเงินไม่ได้นะลูกจ๋าทำงานนะคะ
โสดคนต่อมาค่ะสาวมินพิชยาคนนี้
อยู่ดีก็งานเข้าถูกโยงว่ากลายเป็นมือที่สามคู่รักซุปตาอ้ำพกใช่ไหม
ก็ต้องออกโรงเคลียร์เรื่องนี้ออกสื่อเป็นข่าวใหญ่ข่าวโต
วาเลนไทยที่ใกล้จะมาถึงนี้มินก็เลยจัดมาหนึ่งแคปชั่นแบบฟาด
ช่วงนี้มีแต่ข่าวมือที่สามวาเลนไทยปีนี้สงสัยมินต้องมีแฟนแล้วดีไหม
จะได้ไม่เป็นมือที่สามของใครมีคงมีข่าวอะไรอย่างนี้
สละชีวิตโสดวาเลนไทยนะจ๊ะเออเอาล่ะโพสต์แบบนี้ใครจะไปรู้ว่า
พอถึงวาเลนไทยปุ๊บสามีอาจจะเปิดตัวแฟนเลยก็ได้ใครจะไปรู้ว่า
ไม่ได้นะไม่ได้นะต้องสวยสดไปเรื่อยก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ไปค่ะไปต่อกันที่อีกหนึ่งสาวโสดสาวโฟสกลรัฐเป็นไง
วาเลนไทยนี้ชีก็เข้ากวนคนโสดแล้วนะ
คือต้องบอกว่าสาวโพเนี่ยเพิ่งจะโพสต์แคปชั่นเด็ดมากไม่แพ้คนอื่นเลย
แคปชั่นอ่านแล้วดูก็รู้ว่าเป็นสาวโฟที่แฝงไว้ด้วยความขี้เล่น
แต่ก็ยังคงเป็นความเป็นตัวแม่ไว้อย่างแบบเต็มพิกัด
คุณผู้ชมค่ะนางโพสต์เอาไว้แบบนี้
ร้านดอกไม้จะแคร์เพื่อว่าอย่างนี้แหมเปิดร้านดอกไม้ก็ซื้อดอกไม้ให้ตัวเองได้
วาเลนไทยนี้ดิฉันคิดแคปชั่นให้ตัวเองแล้วว่า
เบอร์โทรไม่ต้องเบอร์ห้องว่ะเพื่อ
ว้าย ตลอดเลย แรง
แซวเล่นแซวเล่นแหมก็อยากจะสวยสด
สดใสแบบนี้หนุ่มจะได้เข้ามาทักทายในช่วงทุกเทศกาลก็ว่าได้ถูก